มันบ่กัดหน่อย มันบ่กัด เอามือเดไปเบิ่งดู

มัดดีๆเด้อ

ไม่ดูชิ้นใหม่

เริ่มต้นนะครับ มีชาวบ้านมาพูดให้ฟังครั
แล้วทีนี้คนที่ดักน่ะ
มันติดบ่วงครับ เข้าไปจับไม่ได้ เขาเลยจะฆ่ามัน
นะครับ แล้วมีคนมาเล่าให้ผมฟังก่อน ผมเลย รีบออกไปดูครับ
แล้วก็หาวิธีจับเข้ากรงครับ เลยไปขอเขา
ผมขอไปปล่อยผมได้ไหมแบบนี้ ชาวบ้านอาจจะเอาไม้อะตีมันก่อนครับ
เพราะว่ามันจับไม่ได้ครับ พอมันติดบ่วงแล้วก็ฟันมันคมนะครับ

ถ้าไม่มีใครมาจับช่วยอย่างเดียวยังไงแกก็ ยังไงต้องฆ่าทิ้งครับ
เพราะว่ามันกินไก่กันชาวบ้านเยอะครับผมเลยบอกตาตาครับผม
ผมไปหากรงมาก่อน เดี๋ยวผมจะหาวิธีจับมันเข้ากรงเอง
ผมเลยว่าอย่างนี้ ผมเลยกลับบ้านนะครับไปเอากรงมา
แล้วก็ไอ้คนมาช่วยจับครับคือไอ้ ดึงเชือกที่ติดมันนะครับ
ดึงให้มันเข้ากรงก่อนแล้วค่อยปิดกรง
มันติดตรงปากมันใต้คางมันนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็เคยเจอครับ แต่มันวิ่งผ่าน
มันไม่ค่อยมาใกล้หมู่บ้านขนาดนี้ครับ
ว่า สัตว์ป่าบางชนิดถ้าเราช่วยได้เราก็ควรช่วย
ตัวนี้บ่งาม ตัว

ตัวนี้มันใหญ่เลยนี่มันหมาเถือกบ่ มีนมอยู่แหละ เออออกแล้วนะ มาแม่ครับ มันบ่กัดหน่อย
มันบ่กัดเอามือเดไปเบิ่งดู ออกแล้วมันเก่งโอ้ มัดดี

กัดคนเลย โอ้ยหางเย็น บ่ลองหลายๆเปิดปั๊บกัดกูเด้อ ไม่เด้คือไม่ไว้ ไปพุ่นน่ะ โดดก๊อบๆกันมา